ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นี่ฮะนี่คือสามีของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเสียชีวิต
จากการอบสมุนไพรบอกว่าต้องการอบสมุนไพรเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่ภรรยาเนี่ยใช้เตาอ้างโล่ก็คือเตาถ่านนั่นแหละนะฮะ
คืออบไปอบมาเนี่ยเสียชีวิตเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังที่ทางสามีเขาบอกเล่าไว้หน่อยนะครับ
ผมบอกนั่งดีๆจะได้หายใจได้ เขาก็ไม่ตอบแล้วตอนนั้นผมก็เดินไปก็เมียผมความอดทนสูง ครับผมก็เดิน
ไปกินเหล้ากินยาผมเลยเฉยไปสี่แยกบ้างไปดู
อืม ก็กลับมาก็หาข้าวกินลูกสะใภ้ไปห้องน้ำแม่แม่กินข้าวแม่ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรแม่ความดันสูง เดี๋ยวสอง อืม
สามชั่วโมงแหละถึงจะออกนะกินข้าวเสร็จเก้าโมงยังไม่
ขยับไปดูเอ้าทำไมนั่งท่าเดิมพอเปิดดูแข็งไปแล้ว
ก็คือเตาอ้างโล่เนาะเตาถ่านเนี่ยก็เหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวเรื่องการไปสูดกลิ่นควันกลิ่นถ่านอะไรเข้าไปเนี่ยฮะ
นี่คือนายบุญเยือนนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีบ้านอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
บอกว่าภรรยาภรรยาอายุหกสิบเอ็ดนะ เสียชีวิตนะจากการอบสมุนไพร
แล้วที่ศพเนี่ยมีลักษณะรอยไหม้ติดอยู่ตรงหน้าอก
แล้วก็หัวไหล่ทั้งสองข้างเต็มเลยนะฮะ
เพราะตอนที่เสียชีวิตที่มาเจอเนี่ยคือสภาพคือหน้าเนี่ยฟุบลงไปที่เตาถ่าน
แล้วมีผ้าห่มคลุมเอาไว้ ก็คงจะฟุบไปแล้วหมดสติ ค่ะ
แล้วทีนี้อาจจะเสียชีวิตไปเลยแล้วก็มีรอยไหม้อยู่เต็มหน้าอกเลยนะฮะ
สามีบอกว่าผู้ตายเพิ่งต้มสมุนไพรเพื่อจะอบตัวเป็นครั้งแรก
บอกว่าต้องการจะป้องกันโควิดสิบเก้าแต่กลายเป็นว่าเจอความสูญเสีย
แล้วสามีบอกนี่เพิ่งถูกรางวัลที่สี่นะฮะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่สี่งวดที่ผ่านมาสองใบใบละสี่หมื่นก็ได้แปดหมื่น
กลายเป็นว่าเงินที่เอาไปขึ้นเนี่ยต้องเอามาใช้จัดงานศพของภรรยา
เจ้าหน้าที่ก็เลยฝากเตือนนะฮะคือท่านอบสมุนไพรได้
แต่ท่านต้องดูด้วยอย่างนี้เขาอบแบบทั้งที่เตาถ่านยังต้มสมุนไพรอยู่
แล้วตอนเอาผ้าคลุมเข้าไปมันก็เหมือนกับเราก็สูดถ่านสูดควันอะไรไปด้วยเนี่ย
อาจจะหมดสติโดยไม่รู้ตัว แล้วหน้าฟุบลงไปกับหม้อกับเตา
ตัวสามีบอกว่าเหมือนกับเป็นทุกขลาภเลยอะถูกรางวัลแต่กลายเป็นต้องสูญเสียภรรยาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม